ได้
เรียนท่านที่เคารพตรงๆเลยนะครับว่า
โรงละครแห่งชาติทำการแสดงมาแล้ว
เป็นพันพันกว่ารอบไม่มีการเซอร์ไพรส์เรื่องการขอแต่ง
ผมจะทำอย่างนี้ในชีวิตผมแค่ครั้งเดียวผมขอ ขอ
กราบขออภัยทุกท่าน ด้วยนะครับถ้าทำอะไรผิดพลาดไป ขอบพระคุณ

ขออะไรขออะไรเฮ้ยเร็วขออะไรขอ

หายใจลึกๆหายใจลึกๆหายใจลึก